มาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าครอบครัวของป้าหมายจากจังหวัดปฐุมธานีจะสามารถพิชิตโจทย์สี่ข้อคว้าทุนสูง
งสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท ตอบถูกสองข้อรับ หนึ่งหมื่น บาท ตอบถูกสามข้อรับ หนึ่งแสน บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณผู้ชมครับ
เรามีของขวัญพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
โดยมีเวลาไขกุญแจดอกละยี่สิบวินาที

จะมีเงินโบนัส หนึ่งหมื่น บาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมหนึ่งตู้ครับ
ก่อนอื่นเรามาฟังเฉลยกันเลยดีกว่าไหม

จากเรื่องโรงเรียนวัดบัวขวัญครับ
ตอนที่ผมเห็นตาจับหัว

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ป้ายแสดงขยะประเภทขวดพลาสติกคือป้ายสีใด

ถูก
ถูกครับ
ป้ายที่แสดงขยะประเภทขวดพลาสติกนะครับ
ก็คือป้ายสีชมพูนั่นเอง
ครอบครัวของป้าหมายจากจังหวัดปฐุมธานีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

จะมีอาการหน้ามืดปวดแข้งปวดขา
ถ้าเราเป็นอะไรไปอย่างนี้

และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ
กำสะเดาแล้วนำไปแขวนที่เชือกนะครับ

ภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว

เมียดีใจจัดเลยลูบหัวสะพึด

ว่าใครคือผู้นำครอบครัว
ความหมายเดี๋ยวก่อนมันเป็นยังไง

ตอนแรกกังวลไหมผมถามหน่อย เอายังไงเมียกังวลผัวไม่กังวล ไม่นะลุง ไม่ไม่ครับ ตอนแรกกังวล ไม่กังวลครับไม่กังวลเลยครับ
ไม่แล้วป้าล่ะ ก็เขาว่าไม่

ป้าหมายใช้เวลาไปทั้งหมดก็คือสองนาทีสามสิบเก้าวินาที เพราะฉะนั้นครอบครัวของป้าหมายจากปทุมธานี
รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอกครับ
ข้างหลังนี้จาก หนึ่งหมื่น บาทจะพุ่งขึ้นไป หนึ่งแสนบาท
แล้วเราไปลุ้นเงินล้านกันในข้อที่สี่นะครับ
แต่ข้อที่สามที่ผมกำลังจะเฉลยนี้ต้องเป็นข้อที่ถูกนะครับ
เอาใจช่วยผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่องคณิตศาสตร์ปสองครับ
การที่ผมป่วยมันทำให้ผมอึดอัดมากครับ
อยากจะช่วยพ่อก็ช่วยไม่ได้อยากจะช่วยแม่ก็ช่วยไม่ได้ครับ
ผมจะทำอะไรก็ทำไม่ได้เต็มที่ครับ
เป็นไม่ได้ผมก็ไม่อยากป่วยมาเป็นแบบนี้ครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ

ข้อหนึ่งครับสองศอกเท่ากับหนึ่งวาครับ

ถูก

ถูก
เออ

ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่าข้อมูลที่ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมก็คือตัวเลือกที่สองนั่นเอง

เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านไง
แต่ยังมีโอกาสลุ้นเงินแสนกลับไปบ้านไง
ถ้าถูกข้อนี้นะครับเป็นข้อที่๓
ก็จะได้กุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอกด้วยเช่นกันนะฮะ
ได้ทั้งหมดสามตู้เลยในวันนี้นะครับ
มาเอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ครอบครัวป้าหมายจะสามารถพิชิตเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่นะครับ
จากเรื่องวัดลาดหลุมแก้วครับ
บางทีกลับมาก็เห็นเขานั่งกินข้าว
ทำไมลูกกับเมียเราถึงกินอดกินอยากอย่างนี้เนอะ
อยาก ให้เขากินดีได้อยู่ดีอย่างนี้นะ

เอาเงินก้อนนี้เก็บไว้รักษาลูกรักษาเมียให้หายขาด
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
หลวงพ่อทันใจในภาพนี้มีชื่อเป็นทางการว่าอะไร

หลวงพ่อทันใจนะครับมีชื่อทางการว่า
พระพุทธไตรโรกนาฏ
หลวงพ่อทันใจหรือพระเจ้าทันใจนะครับ
หมายถึงพระพุทธรูปที่สามารถสร้างเสร็จได้ภายในหนึ่งวัน
เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนิกชนนะฮะจึงเชื่อว่า
มีพุทธานุภาพที่จะสามารถบันดาลให้เกิดโชคราบ
และความสมปรารถนาได้ทันอกทันใจเมื่ออธิษฐานขอพรนั่นเอง

ตอนนี้ครอบครัวของป้าหมายจากปฐุมธานีนะครับ
ได้เงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และได้รับกุญแจต่อชีวิตวันนี้สองดอก

มีสิทธิ์มาเลือกกุญแจสองดอกด้วยกัน

ป้าหมายจะส่งใครมาเลือกกุญแจครับ

กุญแจสองดอกมีเวลาในการไขสี่สิบวินาที
กุญแจมีทั้งหมดสี่ดอก
ป้าหมายจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ
ลุงชายจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

เริ่มครับ

ไม่ออกไปเลย ไป

หก

ไม่ออกไป

ถือว่าขายได้แล้วนะครับสองตู้

โบนัสที่อยู่ในตู้นี้คืออะไร

ผมจะเปิดตู้ที่สามเลยนะครับ

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น ได้แล้วโบนัสห้าพันบาท

ตู้ที่สี่นี้จะได้โบนัสเท่าไหร่ครับ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมกับโบนัสกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งหมื่น

ห้าพันบาท

โล่งอกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ค่ะตอนนี้

หมายอยากให้กำลังใจอะไรเชิญเลยครับ
ตราบใดที่ยังมีลมหายใจก็สู้ค่ะ

เบียดเบียนก็ได้แต่เพียงร่างกาย
แต่เบียดเบียนหัวใจของนักสู้

เพราะฉะนั้นขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังนะครับ
เวียนกันไปได้นะครับไปเยี่ยมเยี่ยนกัน

ขอให้แข็งแรงนะลูกลุงด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับคุณครับ

วันนี้ผมชายามิดชัยและเกมต่อชีวิตหมดเวลาลงแล้ว

สามีป้าเขาเกิดอุบัติเหตุรถชน
จนกระทั่งลุงเริ่มดีขึ้น

ลูกชายก็นอนกระอักเลือดแล้วลูกก็เสียชีวิต

ทำไมมรสุมชีวิตป้าต้องมาเป็นอย่างนี้
ฝานข้าวโพดใส่ถ้วยภายในเวลาสามนาทีครับ
กุญแจต่อชีวิตกับเวลาทั้งสิ้นหกสิบวินาที
ป้าแจงจะได้โบนัสเท่าไร
บ